พาไปดูอุบัติเหตุที่ระยองหน่อยนะคะ

ปรากฏว่ารถคันหนึ่งเสียหลักค่ะ
พุ่งชนเข้ากับร้านขายไก่ย่างริมทาง
จะเหลืออะไรคะเศษไก่นี้กระจายเต็มพื้นเลยค่ะ

ปลิวมาเลยนั่นน่ะ นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ค่ะ

สองคันขับแข่งกันมาแหละดูออกนะฮะแล้วคันหนึ่งเนี่ย
เสียหลักไปพุ่งชนเข้ากับร้านขายไก่ย่างถูกเผาริมทางนะคะ
แล้วไปชนเข้ากับกำแพงของบ้านที่อยู่ติดกับร้านฝุ่นตลบคละคลุ้งแบบนี้ค่ะ
รถพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยนะคะสภาพพังยับค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลตาศิษย์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
เมื่อวานนี้แปดโมงเช้าแหมแล้วแบบเป็นเขตชุมชนด้วยนะคะ
รถคันนี้มีนายธวัชชัยบุตรสาลีอายุยี่สิบสามปีเป็นคนขับ
ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแตกกู้ภัยปลวกแดงค่ะ
ก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นเห็นไหม รถเนี่ยเสียหลัก
พอชนเข้ากับร้านขายไก่ย่างแล้วไปชนเข้ากับกำแพงของบ้านของคนอื่นอีก
ครับ แล้วสภาพรถเนี่ยหงายท้องล้อชี้ฟ้าไปติดอยู่กับกำแพงแบบนั้นนะคะ
ต้องนำตัวคนเจ็บซึ่งเป็นคนขับส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้คุณสมเดชเนี่ยเจ้าของบ้านที่รถคันดังกล่าวไปชนแล้วบอกว่า
ตอนพักอยู่ในบ้านดีจู่ได้ยินเสียงดังออกมา
ก็ออกมาดูค่ะมีทั้งฝุ่นมีทั้งเนี่ย
ควันขาวเต็มไปหมดเลยนะคะ
ส่วนรถกระบะอ้าวไปติดอยู่กับกำแพงซะแล้ว
อีกคนหนึ่งเจ้าของร้านขายไก่ย่างบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยแฟนเนี่ยโอ้นี่บอกว่าเคราะห์ดีมากเลยนะ
เส้นยาแดงผ่าแปดครับเธอเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นแฟนของเธอ
เพิ่งจะขายไก่ย่างให้กับลูกค้าเสร็จ
เคราะห์ดีมากเดินเข้ากลับมาในบ้าน
เป็นจังหวะที่รถเนี่ยพุ่งชนร้านดังสนั่นพอดีเลยค่ะ
ลูกค้าเองก็บอกเหมือนกันเลยสอดคล้องกันเลย
บอกว่าจังหวะที่ซื้อเสร็จแล้วเดินออกมาจากร้านได้นิดเดียว
ได้ยินเสียงดังโครมหันไปมองอีกที
ควันทั้งฝุ่นตลบอบอวนแบบนี้
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขายืนอยู่ตรงนั้นอีกนิดหนึ่งนะ
เขาโดนเต็มๆเลยอะ อืม แฟนก็เพิ่งหนีออกจากลูกค้าแล้วก็เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเสี้ยววินาที เสียงเบรกเอี๊ยดเลยค่ะ แล้วก็ปั้งไปเลยคือหูมันชาแล้วตอนนั้นไม่ได้ยินอะไรละ
ผมก็เดินออกมาพอดีเดินมาถึงตรงตรงนี้ พอดีพอเดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บได้ยินเสียงเบรก
อ้ามาก็ซัดนี่ผมมายืนอยู่ตรงนี้โอ้โหฝุ่นขโมงโฉงเฉงเลย
โอ้ ตกใจไหม
ก็มันก็ปกติแหละมันก็ต้องตกใจมากถ้า
ถ้าว่ามันไม่หลุดโดนเสาไฟนะผมโดนเลย
โอ้ขอบคุณลูกค้าร้านไก่ย่างด้วย

ได้อารมณ์ด้วยเบรกดังแอ๊กเลยนะคะ

เราไปถามคนแถวนั้นบอกว่าเกิดอุบัติเหตุซ้ำซากบ่อยมาก
เพราะอะไรเพราะส่วนใหญ่รถที่วิ่งเส้นนั้นน่ะ
ใช้ความเร็วก็เลยอยากวอนขอ
ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นคือขับช้าหน่อยนี่
พอคุณขับเร็วแล้วแข่งกันด้วยกลายเป็นว่าชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ